พูดถึงเรื่องของการพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดี
ใช่จะบอกว่าเป็นเรื่องงามหน้าอีกแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่อบตแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคาม
ตั้งวงเล่นพนันไฮโลกันคุณคะนี่ค่ะ
สถานที่คือสำนักงานของอบตเลย

นี่ถึงจะถามไงว่านี่คุณไม่คิดจะแคร์สื่อ

นี่ค่ะเป็นเรื่องราวชาวบ้านเขาบอกว่าอดรนทนไม่ไหวจริง
เรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะเราก็เลยเอามาแชร์กันแต่เช้าแบบนี้เนี่ยนะคะ ครับ
นี่คือมาเป็นคลิปเลยค่ะคุณเห็นหมดเลยนะว่ามีใครบ้าง
สักประมาณ สี่ห้า คนนะคะตั้งวงล้อมเล่นพนันไฮโลกันนะคะ
นี่ค่ะเกิดขึ้นที่อบตแห่งหนึ่งในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
คือล่าสุดนะคะนายกิตติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
ได้สั่งการให้ในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเร่งตรวจสอบเรื่องนี้
พร้อมกับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
คาดว่าไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์เดี๋ยวจะทราบผล
ซึ่งถ้าเกิดว่าหากมีมูลก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
และ หากเจ้าหน้าที่อบตทำผิดจริงก็จะต้องถูกลงโทษขั้นรุนแรง
ปลดออกหรือสองไล่ออกจากราชการ
ไล่ออกนี่คุณไม่ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยนะ ใช่
ประวัติก็จะไม่เหลือด้วย นะ ไปที่ไหนก็ลำบากนะ ไป ทำงานอะไรอีกล่ะทีเนี้ย
คุณคือผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
ที่ผ่านมานะกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
สำหรับอบตเนี่ยนะคะ ก็มีการเน้นย้ำกันมาตลอดบอกว่า ครับ
ห้ามกระทำความผิดในสถานที่ราชการ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นการพนันการดื่มสุรา
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเตือนว่า
เรื่องแบบนี้ไม่เคยไม่ควรเกิดขึ้นในสถานที่ราชการเนี่ยนะคะ
ทีนี้พีคในพีคพีคมากกว่านี้ค่ะ
แล้วจะบอกว่าไอ้คลิปนี้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่
เกิดขึ้นสดร้อนนะคุณคะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
กันยายนปีที่แล้วค่ะแต่ถามว่าผู้บริหารอบตท่านไม่เห็นเหรอ
อาจจะเห็นค่ะอาจจะเห็นแต่ไม่ตักเตือนหรือห้ามปลามเจ้าหน้าที่
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกอย่างแน่นอนเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมปีที่ผ่านมา
นับดูเวลาเข้าไปกี่เดือนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้มีการส่งต่อให้เจ้าหน้าที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้ว
แต่ชาวบ้านบอกว่าสิ่งที่มันเจ็บใจมากกว่านี้เคยส่งคลิปนี้ให้ในอำเภอแล้ว
แต่เรื่องเงียบเรื่องเงียบ เงียบแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่เงียบแล้วล่ะ
สบายใจได้เพราะถึงมือเราแล้วนะคะ
เดี๋ยวจัดการให้ต่อ เดี๋ยวมีคนจัดการให้นะคะ ใช่ค่ะ